สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อืม

นี่นี่นี่ ผมต้องหันคุยอย่างนี้ไหมล่ะ เออผมหันคุยอย่างนี้ไหมเออเราคุยกันอย่างนี้ไหม เออ อ๋อมีพี่หนุ่มอยู่ตรงนี้เออใช่ใช่ ดีดี

ไวเลิศอะ หน้าอยู่ในไข่อะเลิศอะ หน้าอยู่ในไข่

แต่เราก็เกิดมาจากไข่เหมือนกันถูกไหม

วันนี้วันที่หนึ่ง ไม่อยากจะฟัง
ขอแสดงความยินดีกับหลายคนนะฮะ

แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับหลายคนนะครับ
เพราะวันนี้กินไข่สองใบเลขที่ออกศูนย์ศูนย์

ลูกค้ากองสลากอย่างประวัติรัฐนะคะ

ถูกกฎหมายซื้อตามราคา
ขายเกินแปดสิบบาทก็ไม่ซื้อ
ใจนั้นไม่ได้หวังอะไรจะช่วยคนพิการ

หนึ่ง คุณจะให้ผมผมผมโชว์ของผมบ้างไหม

ที่คุณที่คุณมาตีเลขไว้เมื่อวันที่
พี่หนุ่ม ยังมีหน้าโชว์
นี่ทั้งหมดทั้งปวงเลขที่เราเราคุยกันไว้

มีเฉียดไหมพี่ที่พี่บอกไว้
อันนี้คือเลขที่เราเคยเราได้บอกไว้
คืออย่างที่บอกคุณผู้ชมนะว่าหลายคนก็ตั้งใจรอ

เพราะบอกถูกเจ้ามือลำบาก นี่เลขท้ายสอง

เลขอะไรนะเมื่อกี้ เออเนี่ยเนี่ยเกือบเกือบเกือบเนี่ยเป็นชุดด้วยอะไอเนี่ยเก้าเก้าเก้า ห้าใบห้าใบเนี่ยเก้าเก้าเก้า เยอะมากเลย เลขหน้าสามตัว

กลับหัว นี่ ให้ฉันมี

เลขท้ายสามตัวนะฮะออกหกสองห้าแล้วก็เก้าเก้าเก้านะครับ
ส่วนเลขท้าย สาม ตัวนะครับก็เป็น ศูนย์

เจ็ดหกนะครับ ไม่ต้องไปโชว์เขาหรอกอายเขา เรามีห้าสี่เรามี เรามีห้าสี่ เฮ้ยมีมีมีห้าสี่เรา เลย คนเขา

ทำไมไม่ซื้ออันนี้ออกห้าสี่
เขาต้องไปซื้อสองตัวเขาไม่มาซื้ออันนี้หรอก

อายเขาอันไหนที่เราบอกถูกคนนั้นแล้วค่อยเต็มที่
อันไหนบอกผิดก็ทำเป็นอายเออผมเออเดี๋ยวผ่านผ่านเรื่องนี้ไปก่อน

ใช่สถิติมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนบ้างได้
คาดเคลื่อนหรอกเจ้ามือมาดักรออยู่ข้างหน้า

เดี๋ยวก่อนวันใกล้วันที่สิบหกมาว่ากันอีกที

ไม่มีเจ้ามือนี่เขากองสลาก พี่เหมียวเขาเรียกผิดจริงๆแล้วคนขายเขาเรียกเจ้ามือ
คนขายลอตเตอรี่ ฉันบอกว่า
ฉันบอกว่างวดหน้ามาพูดกันคุณบอกว่าเจ้ามือนี่

ดิฉันถูกงวดก่อนงวดสิบ สิบหก สิบหก

แต่ไอ้ศูนย์ศูนย์นั้นมันออกได้ยังไงงง

แปดศูนย์ศูนย์เนี่ย เขาก็หมุนตัวเลขไง

เขาไม่ได้ล็อกไง เกี่ยว

คนตายเยอะน้ำท่วมฝน

ไอ้นู่นงอกไอ้นี่งอกไอ้นั่นสามขา
นี่สี่ขาอย่างนี้ได้หมด
งวดนี้หมดไม่มากแค่ห้าร้อยบาท

อันนี้คนเราต้องมี พลาดบ้างอายเรื่องต่อไป
เอ้าจากข่าวออนไลน์นะคะ
เขาบอกว่าจีนแพร่ภาพถ่าย

แปลเป็นคำแปลค่ะชื่อภาษาจีนว่าฉางเอ๋อ

ท้จริงของดวงจันทร์เป็นสีอะไร?
คือเขาบอกว่าเขาเผยแพร่ภาพผิวของดวงจันทร์เนี่ย
รวมถึงภาพความละเอียดสูงและภาพถ่ายสีที่ แท้จริง ค่ะ
ด้วยยาลำหนึ่งสำรวจลงไปจอดบนดาวบริวารของโลกนะคะ
เมื่อปลายปี สองพันสิบสาม ก็คือ สาม ปีที่แล้ว
เขาใช้เวลาถึงเมื่อกลางเดือนธันวา
เพิ่งส่งกลับมาถึงเราเหรอ สามปีคุณพระ ช่วย อืมถูก ต้อง ไม่ ถึง
ถึงดวงจันทร์ในช่วงกลางเดือนธันวา

เป็นการสำรวจนะสำรวจที่ขึ้นไปสำรวจว่ามันมีอะไรบ้าง
ปรากฏว่าขึ้นไปเขาก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าแบบเอ๊ะมันเป็นสีอะไรมีผ้า

ดูสิมันก็เป็นสีแบบเหมือนน้ำตาลน้ำตาลเหมือนเป็นแบบ ดินสีแบบอุกาบาตสีอะไรประมาณอย่างเงี้ย

หน้านี้เราไปถึงดวงจันทร์แล้วเราไม่เคยรู้เลยเหรอมันเป็นสีอะไร
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็มีสหรัฐใช่ไหมคะ

ถูกต้องก็คือสองประเทศตอนนี้จีนก็กลายเป็นประเทศที่สามเขาก็บอกว่าเขาก็คือ

ทีนี้เขาบอกขึ้นไปนี่โอ้โหกว่าจะขึ้นไปได้
แต่อเมริกาเขาเคยถูกกล่าวหานะว่าจริง ไม่ได้ขึ้นไปจริง ว่าว่า ปลอมอ่า

แต่เขาบอกว่ายานกระต่ายหยกเนี่ยนะคะ

ยานค่ะยาน ตั้งชื่อยานเนี่ยพี่เต็มที่เลยนะ

มีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์มันทำหน้าแบบว่า
จะพาแม่ไปโรงพยาบาล เออนั่นน่ะ

พอเจออากาศหนาวเย็นช่วงกลางคืนของดวงจันทร์
กระทั่งไม่สามารถเดินทางทั่วทั้งผืนผิวของดวงจันทร์ได้ตามเป้าหมาย
แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะเก็บข้อมูลส่งแล้วก็รับสัญญาณต่างๆเนี่ยบันทึกภาพวิดีโอกลับมาให้เราดูได้ด้วย
เมืองจีนไปถึงดวงจันทร์แล้วครับขอโทษนะคะ

เขาเขาคงไม่พูดถูกกินเฉยๆหรอก อ๋อ

ไปค่ะเป็นข่าวดีสำหรับท่านชายนะคะโดยเฉพาะคุณหนุ่มกัญชัย
ข่าวดีแด่ชายเจ้าโลกเล็ก
อ้าว แล้ว เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว

คนนี้เหรอ อ๋อ ใช่นี่นี่โจ๊กโอเปร่าสิคุณก็
คืออย่างนี้ค่ะพยายามกันมานานเต็มทีแล้วนะคะ

ไม่ว่าจะใช้ยากินยาฉีดยาอะไรก็ตามก็ไม่เห็นผล
แอบทำอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะคะ

ไม่มีวิธีไหนได้ผลอย่างแท้จริงตอนนี้

ทำยังไงมีข่าวดีดรเจมส์เอลลิส

ประดิษฐ์ผลงานนวัตกรรมที่ชื่อว่า

ขนาดอวัยวะเพศของเพศชายให้ใหญ่ขึ้นเฉลี่ย

เป็นแพทย์รายเดียวที่กระทรวงสาธารณสุขสหรัฐ
ให้การยอมรับและอนุญาตให้ทำการสอดใส่ปลูกฝัง

เพราะมันทำให้เราเป็นเจ้าของโลก
เป็นเขาเรียกอะไรเหมือนแบบทำให้เรามีมีเราเกิดมาก็มีเจ้าโลกเป็น เป็นส่วนที่ทำ พอพูด เข้มนะเสียงดังช็อตช็อต
พีนูมาเป็นปลอกซิลิโคนสอดใส่เข้าไปในเจ้าโลกนะคะ
สามารถจะเพิ่มทั้งความยาวและความกว้าง

เขาบอกว่าพลิกโฉมจากสภาพไส้เดือนดินหรืองูดิน
ก้าวขึ้นสู่มังกือยักษ์

คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่มาขอ แล้วถ้าเกิดพยาธิเส้นได้ได้ไหม

แล้วคุณหมอใคร จะทำทั้งทีก็ต้องทำให้ใหญ่ ไม่แต่

ทำไม ทำไมรถเม ไม่รู้

พี่ตอบคำถามดูดิเอา เอาราคาป่ะราคา หน้าแดง

ขจัดปมด้อยให้ลูกค้าไปแล้ว

สี่แสนหกหมื่นแปดพัน
บาทเกินคุ้มสี่แสนแล้วต้องผ่า
เจมส์ คุณหมอเจมส์เอลเอลิส ไปหาคุณหมอเจมส์อยู่

ก็เขาบอกว่าสอดใส่เข้าไปในองคชาติโดยตรง

แรกมันเหลวก่อนแล้วเข้าไปแล้วไปนั่นข้างใน

เพราะ ว่าจริงแล้วมันจะมีคนที่เมื่อก่อนเขาจะใช้นะเพราะว่า

มุก ที่มันมีข่าวว่า ไม่ใช่ฝังมุก
ไม่เกี่ยวฝั่งมุกไม่เกี่ยวพี่

ทำไมอะนี่ถ้าเราพูดขนาดนี้ได้
ฟังพวกมันแบบเดียวกันเปล่าวะ ไม่อันนี้

จริงบางท่านไปฉีดมาแล้วเน่า

ตกท้องช้างแปลว่าอะไรอะ ผมทำได้ไหมเนี่ย

คุณทำอย่างนี้มันก็มันจะสมควรหรือเปล่า อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เล็กๆพอแล้วเอาเอา

เหมือนเป็นได้ขึ้นไป
แล้วก็ห้อยตกมาข้างท้องช้าง
เวลาเราตากผ้าขนหนูแล้วมัน
ดังนั้นน่ะ หลายคนนี่เครียดถึงแบบโอ้โหฆ่าตัวตายก็มีนะ
อันนี้คุณหมอจิตแพทย์เขาบอกว่าอย่าไปซีเรียสมากคุณผู้ชาย

อืมมันใช่ไหม

ช่วงหน้าช่วงหน้านะฮะ
อ้ำพัชราภาปรี๊ดแตกเจอเพจกูข่าวขับ

หวาน กลับมาพบกันอีกค่ะ
ช่วงนี้นะคะจะเสนอเรื่องนี้ค่ะ

ปล่อยข่าวว่าคุณสเตฟานที่อยู่อเมริกานะคะ

ถึงขั้นแล้วลงขนาดหัวขาด

เตฟันอยู่ที่บ้านไม่เป็นไรเลย

เขาเคยร้องเพลง เจ้าสเตฟานเรื่องเพจ

แต่ก็เขาก็ปฏิเสธสิคะเขายังไม่ตาย

นั่นแหละแต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเรื่องเลยไปใหญ่เลยคือ

ก็มีคนเอาไปต่อแป๊บเดียวเนี่ยไม่ได้นานเลย
แล้วคนที่โดนอีกก็คือคุณบุโกะ

โกะโดนว่าอุ้มตุ๊กตาลูกเทพแล้วหลุดไปขัดขัดในเบรก

เหยียบเบรกไม่เบรกเหยียบรถแล้วไม่เบรก

คือเขาบอกว่าลูกเทพผมอุ้มอยู่แล้วก็ไหลลง

ขัดเบรกพอเหยียบเบรกไม่ได้ขับรถไปชนมอเตอร์ไซค์

ขับเบ้นรถคว่ำตายพี่เวีย

พี่เวียขี่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง

คือทำไมทำอะไรกันขนาดนี้
นี่แล้วดูซวยหนักมาก

ลงเป็นแบบว่า มีเอาหัวของไทยรัฐมาด้วย

แต่จริงแล้วมันไม่ข้างหลังมันเขียนถูกอะมัน

ใช่ไม่ใช่โลโก้นี้ของไทยรัฐ นี้ค่ะ ไม่ใช่ไง แต่ละอันก็ไม่เหมือนกันแต่ละอันก็ไม่เหมือนกัน
ทั้งหมดทั้งปวงคือ เป็นภาษาอังกฤษ พอ พอตามไปว่าเป็นใครก็ปิดหนี

ปีนี้นี่ล่าสุดนะมีอีกคนนึง คุณอ้ำพัชราภาล่าสุด
บอกปรี๊ดแตกเลยค่ะเจอข่าวกุเรื่องขับ
ไปบอกอย่างนั้นซะอย่างนั้นโดยส่วนตัวแล้วเขาบอกว่า
มันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่นำภาพคนตายมาลงข่าว
สงสารครอบครัวคนตายที่ต้องมาเห็นภาพอะไรแบบนี้
นี่พี่อ้ำบอกนะคะเขายอมรับเลยว่าโมโห
เรื่องไหนไม่พอใจก็คือมีอารมณ์ปกติอย่างนี้

ใช่คือเวลามีอะไรที่มากระทบเขาก็ต้องโกรธเป็นธรรมดา
เรื่องเนี่ย ข่าวเว็บปลอมเรื่องขับรถชนคนตายเขาบอกว่า
เขาก็เพิ่งรู้ว่าคนเนี่ยก็โดนกันเยอะเหมือนกันแต่คนคงไม่เชื่อ

ข่าวเขาก็ไม่ได้พูดอะไรคือเราก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว
แต่เขาเอาภาพศพของคนอื่นมาเนี่ยมันไม่สมควรอันนี้เรื่องจริง ใช่
คือเอาภาพพี่อ้ำแล้วก็มีภาพของศพอยู่ด้วยแล้วเอามาลงอย่างนี้
ว่าพี่อ้ำเมายาแล้วไปขับรถชน
คนตาย ใช่ แบบนั้นเนี่ย เนี่ยที่ ที่เราเห็น อยู่คือเขาทำ เพื่ออะไรนะบางที ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ก็เป็นจิตเป็นจิตของคนที่ชอบให้มีกระแสแล้วแบบว่าสะใจ
เวลาคนเอาไปเอาไปกระพือเอาไปแชร์

อันนี้บอกเลยเขาตามเจอแน่ค่ะ

คุณอันนี้บอกกันนะ
มาดูอีกข่าวหนึ่งนี่ข่าวนี้กึ้ง

เจนนี่ลงภาพถ่ายโชว์ในไอจี

เลยเอาอีกรูปมาลงแฉนี่ไงตัวจริง
โลกสวยด้วยแอปพลิเคชัน อ่า ภาพนี้คือภาพที่พี่กึ้งลง

ในเรื่องกำไรมาสสวยมาก

กำไรสวยหรืออะไร อืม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

หลังจากนั้นคุณกึ้งก็เลยเอารูปนี้มาลง
แล้วก็บอกว่านี่ไงภาพแบบว่า

แบบที่ไม่ได้ต้องแบบตั้งใจ แล้วคุณบอกว่าที่ว่าหวานเวอร์ก็คือยังไงคะ หวานเวอร์ ฮะ

อันนี้ไปถามอะไรเขา ไปถามทำไมอันนั้นอันนั้น แรงอะ

เมฆเอาจริงจ๋าเอาไงพร้อมไหมกินเด็ก เอ้ยนี่มันเป็น

หวานเวอร์เจนนี่โชว์ในไอจีชมตัวเอง I am.

ฟูพลิกปุ๊บ จึ๊บ

ตรงนี้ก็เป็นจุ๋ยพุทธ
โอ้โหไม่มีอะไรที่ไม่มีคู่เลย

แฟชั่น อ๋อถ่ายแฟชั่น
โดนวิจารณ์ว่าหวานไม่ได้วิจารณ์หรอกก็ชมว่าหวานมาก อ๋อเป็นเซ็ตแฟชั่นที่หวาน

หน้าใส่ไข่บันเทิงอันนี้

มีอีกค่ะ มาต่อมีอีก มาต่อมาต่อ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ชอบการลิงก์ช่วงของคุณจริง ว่าลูกทำไม อะมาใส่ไข่บันเทิงกันต่อค่ะ กำลังเมาเลย ๆเมาส์ถึงมายู
ไม่ผมลงรูปของมายูแล้วก็แบบดั้งแมบ
ผมก็บอกว่าเนี่ยน้ำมันดั้งหรือว่ารันเวย์สนามบิน
ไอ้บ้านุ่มว่าลูกทำไมวะ
เขาเป็นแฟนคลับมายูไงพี่ไปว่าอย่างนั้นไม่ได้นะอย่างนี้

เลย

เขาเอ็นดูนะคุณหนุ่มเขาเอ็นดูลูกแงบเขา เอาสิ

แล้วหน้าปกเนี่ยเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย

จะค่อยๆนี่เห็นไหม อ่า เออ จากทีละ

พี่จุ๋ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ถอดม

ใครเป็นคนบอกเขาให้ถอดนี้ อ้าว ไม่

พี่จอร์ดถ่ายภาพพอเทรตผู้หญิงสวยมากค่ะ

ถ่ายภาพผู้หญิงสวยมากจริง ผมเป็นคน
ไม่ได้ไปถ่ายแฟชั่นอะไรแบบนี้ใช่ไหม

แบบว่าค่อยถอดหมายความว่า สิว่าจุ๋ยเขารู้สึกยังไงอา
โอ้พระเจ้าพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่ยอมอ่านจะให้รถเมย์อ่าน

เขาคุยกันเขาบอกแฟชั่นเซ็ตนี้แซ่บมากนะ

คือพี่จอร์จทาดาเนี่ยจะขอปลดทีละชิ้นตอนแรก

แล้วเขาก็ปลดเสื้อโค้ดลงเหลือแต่เกาะอก

ส่วนคุณพุทธเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลย

เขาบอกว่ารู้มานานหรือยังเขาบอกเพิ่งรู้วันนั้น

รู้มานานยังก็กับพี่จอร์ดรู้จักหลายปีแล้ว
รู้จักจอร์ดหรือรู้จักพุทธโอ้ยงง
หมายถึงว่าทั้งสองคนเขารู้จักพี่จอร์ดกันมานานแล้ว

กระแสแอนตี้เป็นยังไงบ้างกับจุ๋ยก็ไม่เจอแล้วนะ
คือชอบคำที่ณเดชน์พูดมากเลยว่า
สิ่งที่เขาคิดเขานั่งจับผิดนั่งมโน
แต่เรื่องแต่แต่งเรื่องเนี่ยนะฮะหรืออะไรก็แล้ว
แต่มันเป็นความทุกข์ของเขาไม่ใช่ธุระของเรา
เขาต้องคอยจับจ้องมันคงเหนื่อย
แล้วตอนที่เขาเห็นเรายิ้มเขาคงทุกข์ใจ

ก็คือมองในอีกมุมนึงให้สบายใจ

อ่านอ่าน ไม่

คือ อ่าน อ่านสิ

มีมานานแล้วมีมาสักพักแล้วแล้วเขาก็เลยมาอัปเดตพี่จุ๋ยนั่นแหละ
ว่ากระแสแอนตี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ทั้งหมดทั้งปวงเขาก็บอกว่าช่วงนี้ก็ซาซาไปแล้ว
เขาบอกไปฟังจากคุณณเดชน์มา
ณเดชน์ก็บอกว่าเอออย่าไปสนใจเลย
เราก็แบบว่าเวลาที่เราดีใจเขาจะได้ทุกข์
เราก็ดีใจไปเถอะให้ล่าเริงไปคนที่เขาว่าจะได้ทุกข์

อ่านสิ

ตอนตอนเริ่มใหม่ๆเลยอะเริ่มใหม่ๆ เริ่มใหม่ๆเลยเหรอ

คุณเล่นตั้งแต่แรก ผมเล่นตั้งแต่มันมีไอจีครั้งแรกเลยไง

พอเริ่มมีไอจีก็สมัครเลยก็ได้ชื่อกัญชัยเลย
มีคนใช้ชื่อนี้ อาจจะ ก็เลยใช้ชื่อกัญชัยไปเลย
ไม่ใช่อะไรคนนี้เลยค่ะคุณปินชวนันท์สหวง อืม
นะคะ ตอนนี้ก็ เรียกว่าเป็นขวัญใจชาวโซเชียลมากๆ คือเปิด ไอ จี เล่นแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ยอด น้อง ชาย น้องชายคุณปอ น้อง

ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเกือบเกือบล้านแล้วเก้าแสนกว่าแล้ว

มกราเมื่อวานวันนี้วันที่หนึ่ง

เขาแหละ อ๋อรูปตัวเองสองรูปเป็นแสน เขาเขียนว่า
ไหนดูซิไหนดูซิลงไปสองรูป

นี่ไงรูปแรกรูปแรกลงปั๊บ

สวัสดีครับผมแล้ว ก็ยกนิ้ว โป้ง หกหมื่น หกหมื่น
หกหมื่นสามคนไลค์ดูสิพี่คนไลค์ก็เยอะ
หน้าเหมือนปลอมไหม ก็เนี่ยคล้ายๆไหม

นี่ลงต่อมาหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเฮ้ย

แฟนคลับก็แห่เข้าไปนะคะ
ก็ไปกดไลค์ไปคอมเมนต์คอมเมนต์กัน
ดาราที่สูงสุดก็เป็นคุณอ้ำอยู่นะคะห้าล้านหก

ดิฉันน้อยคุณอ้ำนิดเดียวเองน้อยกว่าห้าล้าน

จากหลักแบบเฉียดล้านตอนนี้เป็นล้านหนึ่ง

ใหม่ดาวิกาสี่ล้านสาม โอ้นี่เฉียด

ไอ จีค่ะ ไอ จี บอยปกรณ์สูงสุดของฝ่ายชายสี่ล้านสาม คุณหนุ่มคุณหนุ่มคุณ หนุ่มเท่าไหร่ น้อยกว่าบอยสี่ คน follow ไอจีโอ้โ ห ผมเหรอ เก้า อุ้ยจะล้านแล้วจะล้านแล้ว ล้านแล้ว จะล้านแล้ว

ไลค์เขาหน่อยนะคะ คุณป๊อปปี้อีกคนนึงไง พี่พี่ปอมีน้องชายสองคนไง ป๊อปปี้ก็เล่นด้วยนะคะ ตอนนี้ follow ก็หนึ่งหมื่น อ๋อป๊อปปี้ก็เล่น โอ้ ชื่อตัวปลอม
คนแล้วนะคะ ไปตาม follow กันได้นะคะ
W A ป๊อปว่า ป๊อปว่า ป๊อปว่า ก็อาจจะใช้คำว่า เอานี่อะไรอะ ป๊อปว่า ป๊อป ป๊อปว่ะ ก็
มาแสนเจ็ดแป๊บเดียวแบบนี้คือเฉพาะยอดนะ

เออเออมีคน ใช่ไหมมีคนไปว่าซื้อซื้อ

สองแสนห้าแต่คนที่มาแรงเลยคือ

ไม่แล้วเขามีกระแสคู่กันด้วยไงคะ

ใช่ไม่ไม่หมายถึงว่าเดิมเนี่ยคือขึ้นภายในไม่ไม่

เขามีสี่แสนกว่าขึ้นมาเป็นล้านกว่า แต่ตอนนี้ล้านกว่าแล้ว ตอนนี้ล้านกว่าแล้ว ใช่ขึ้นมาสี่แสน ใช่เป็นล้าน อันนี้ล้าน
ล้านสองแล้วมั้งล้านหนึ่งล้านสองนะล้านหนึ่งนะ ล้านอะไรอะ
พี่เหมียวสวยเหมือนเด็ก สิบแปด เลยมีคนบอ
แม่ฉันเอง เอ้า
รู้แล้วรู้แล้ว กำหนดคลอดที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน แต่ว่าแต่อาจจะมีการเลื่อน เลื่อนคลอด ท้องแค่สองเดือน อ๋อสิอ๋อ หลายเดือนแล้วพี่ เลื่อนคลอด
ไปอยากคลอดธรรมชาติ เออก็จะลองดูไงถ้า ได้ก็ คลอดธรรมชาติประมาณนั้น จะไม่ดูฤกษ์ เอาตาม มายูดูไหมมายูดูไหม ดูสิแต่ว่าคลอดก่อนกำหนดมาอยู่ ตอนแรกต้องคลอดวันที่สิบหกมาคลอดก่อนสักสิบวัน มาคลอดวันที่หก จะคลอดสิบหก แต่คลอดก่อนสิบวัน ก็คลอดวันที่หกไง วันที่สิบ แล้วมันจะ เออก็ถูกแล้ว เราลาคุณผู้ชมไปด้วยความงงงวยของพวกเราทั้งสามคนนะคะไทยรัฐนิวโชว์